กำลังซ้อมใช่ไหมคะให้ได้ดียี่สิบห้านาทีนะคะ
ชามนี้หนัก สาม กิโลกรัมนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ใหญ่แค่ไหน
อยากไปดูแล้วไปดูเลยค่ะไปดูแล้วก็ต้องไปชิมกันด้วยนะคะ

คือเข้ามากันหลายคนเขาก็สั่งชามใหญ่ไปเลยนะคะ
ลูกค้าจำนวนไม่น้อยนี่ทยอยไปทานร้านชื่อก๋วยเตี๋ยวชามแดง
ตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่

ค่ะเพราะฉะนั้นทานได้นะแต่ต้องมาดูว่าใหญ่แค่ไหนนะ
สำหรับก๋วยเตี๋ยวสามกิโลกรัม

เมนูร้อนแรงในชามใหญ่ขนาดหนึ่งฟุต
กติกาไม่ยากนะคะต้องทานให้หมดภายใน ยี่สิบห้า นาที
แค่นี้ก็มีชัยเดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าของร้านเขาเลยค่ะครับ
มีเหมือนกันครับเขาเรียกว่ายอดคนนะค
สามารถทานหมดได้ คนเดียวนะ
ตอนนี้สถิติที่ดีที่สุดของทางร้าน

เร็วที่สุดนะครับ สิบสอง นาที สี่สิบห้า วินาทีนะครับ

สำหรับนักกินทั่วไปที่อยากท้าประลองนะ
เพียงท่านทานหมดก่อน ยี่สิบห้า นาที
ทานฟรีไปเลยครับ มูลค่า เก้าสิบเก้า บาทครับ
ขอนิดเดียวครับมาถึงที่ร้านแจ้งนิดนึงครับ
ว่าจะมาท้าประลองกินโคตรเตี๋ยวครับ
สรุปไม่ใช่ ยี่สิบห้า นาที
ต้องไปทำลายสถิติเขาก่อน

ใครที่ มั่นใจว่าชามหนึ่งฟุตนี่สบายมาก สิบสอง นาทีอ่าฮะ

ใครที่อยากจะทานเฉยก็มี

ใช่ค่ะมีหลายเมนูชามละสามสิบบาทนะคะ
สำหรับเครื่องนี้มีให้เลือกมากมาย
ดูนี่ก่อนเรียกน้ำลายกันหน่อย
หมูย่างน้ำผึ้งไก่ย่างน้ำผึ้งซี่โครงหมูตุ๋นไก่ตุ๋น

น้ำซุปมีหกซุป
น้ำข้นน้ำตกน้ำตกต้มยำ
ต้มยำน้ำข้นซุปเปอร์และต้มยำน้ำใส

เอาบะหมี่เหลืองมาม่าและวุ้นเส้น
วกหมูย่างน้ำผึ้งไก่ย่างน้ำผึ้งลูกชิ้น
น้ำข้นต้มยำน้ำใส

ถ้ารวมกันมาในชาม แต่รสชาติคงอร่อยนะ
เอาไปทานกันได้นะฮะที่จังหวัดเจียงใหม่เจ้า